คุณผู้ชมไปดูเรื่องนี้กันก่อนเลยนะคะ
เป็นความคับแค้นแค้นอกแค้นใจของลูกเลี้ยง
คือเขามีพ่อพ่อเนี่ยไปมีภรรยาคนใหม่เอาเข้ามาที่บ้าน
ตั้งแต่เขายังเด็กเลี้ยงดูกันมา

พอพ่อตายเสร็จแม่เลี้ยงก็ไปมีผู้ชายใหม่เอาเข้ามาอยู่ในบ้าน
พยายามทำทุกวิถีทางที่จะไล่เขาออกจากบ้านพูดจากับเขาก็ไม่ดี
เครียดแล้วก็กดดันไม่รู้จะทำยังไง

เพราะว่าเขาบอกว่าบ้านหลังนี้
พ่อของเขาก็มีส่วนสำคัญในการก่อร่างสร้างตัวสร้างบ้านหลังนี้ขึ้นมา
แล้วก็ตลอดระยะเวลาที่อยู่บ้านหลังนี้
หลังจากพ่อเสียชีวิตไปเมื่อสองปีก่อน

เหมือนกับจะไล่ให้ออกจากบ้านไปให้ได้

ใช่ค่ะเจ้าหน้าที่เทศบาลปากชมก็ต้องระดมฉีดน้ำ

บ้านเลขที่สามสิบเก้าในตำบลปากชมจังหวัดเลยนะคะ
ลักษณะบ้านเป็นบ้านไม้อะคุณ
คือมันเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีไฟก็ลามเร็วนะคะ

ไฟโหมลุกไหม้อย่างรวดเร็ว
มีนางสุนทรอัคคศรีวรวัยหกสิบสี่ปี
ยืนมองบ้านตัวเองถูกไฟไหม้ตาปริบ

เจ้าหน้าที่ใช้เวลากว่าสี่สิบนาทีนะคะ
ถึงจะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้

ควบคุมตัวนายมานะประทิรำวัยยี่สิบสี่ปีได้
จับได้คาไฟแชคในมือเลย

เขานี่แหละคือคนจุดไฟเผาบ้านหลังนี้
เขาบอกว่าเขาเป็นลูกเลี้ยงของนางสุนทร

แล้วพ่อก็ไปแต่งงานใหม่กับนางสุนทร

ตัวพ่อกับนางสุนทรเนี่ยช่วยกัน
หอมรอมริบสร้างบ้านหลังนี้ขึ้นมา

แล้วปรากฏว่าพ่อเสียชีวิตไปค่ะ

แต่คราวนี้นางสุนทรแม่เลี้ยงอะ

แล้วก็พาสามีใหม่เข้ามาอยู่ที่บ้านด้วยแล้ว

พยายามทุกวิถีทางที่จะไล่เขาออกจากบ้านให้ได้

เขาก็เลยเก็บกฎด้วยเครียดด้วยไม่รู้จะทำยังไง

ไหนก็ไหนแล้วก็ไม่ต้องมีใครได้ละกัน

โกหัสี้
โดยหลังเกิดเหตุนะคะพนักงานสอบสวน
แล้วก็ผู้เห็นเหตุการณ์หาข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น
แล้วก็คุมตัวนายมานะลูกเลี้ยงที่เป็นผู้ก่อเหตุ

ก็หลังจากก่อเหตุไม่ได้หนีไปไหน

จนเจ้าหน้าที่มาควบคุมตัวนะคะ
ก็ต้องหาทางแก้ไขปัญหาด้วยวิธีอื่น

แล้วก็ไม่มีใครมีบ้านอยู่สักคนเลยอะค่ะ นะคะ